ส่วนขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
วันนี้มีการประชุมกันแล้วประธานคุณวันนอนก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
โดยคาดว่าจะเริ่มการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ไม่เกินห้าโมงเย็น
นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะดูแลผู้ชุมนุมนอกรัฐสภาด้วย
นะคะ ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาค่ะได้กล่าวหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมวิปสามฝ่าย
ก็คือสมาชิกวุฒิสภาและตัวแทนจากพรรคการเมืองที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
เกี่ยวกับการจัดการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ
ซึ่งขั้นตอนนะคะก็จะคือมีการเสนอชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติ
ตามที่รัฐธรรมนูลและคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดเอาไว้
จากนั้นจะเป็นการอภิปรายโดยเปิดโอกาสให้สมาชิกซักถามถึงความเหมาะสมและคุณสมบัติค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการสอบถามสมาชิก
ว่าต้องการให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ซึ่งตามข้อบังคับไม่ได้มีกำหนดไว้นะคะ
จากนั้นก็จะถึงช่วงของการโหวตค่ะ
เบื้องต้นทางสมาชิกวุฒิสภาขอเวลาในการอภิปราย สอง ชั่วโมง
ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเปิดให้แต่ละคนจากพรรคการเมืองต่างๆอภิปรายได้ไม่กำหนดเวลานะคะ
ซึ่งก็จะไม่เกินสี่ชั่วโมง
ช่วงของการโหวตนั้นคาดว่าจะเริ่มได้ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ
และถ้าหากว่าโหวตรอบแรกนายพิธาไม่ผ่านการโหวต
รวมถึงกรณีนายพิธาถ้าหากถูกสารสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
จะสามารถแสดงวิสัยทัศน์ก่อนวันโหวตได้หรือไม่
ในวันมุธมัธนอมธาบอกว่าไม่สามารถพูดล่วงหน้าได้
เพราะไม่ทราบว่าจะโหวตผ่านหรือไม่
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องพิจารณาโดยยึดรัฐธรรมนูล
ข้อบังคับ และมติที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีมาแล้วค่ะ ก็ข้อสรุป โดยในภาพรวมก็คือ เราจะ มีการประชุมเพื่อเลือก นายกรัฐมนตรี ตามรัฐ

แล้วก็จะมีการประกาศสถานการณ์การชุมนุมสาธารณะ
ซึ่งผู้ที่จะมาชุมนุมต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นะคะ
ส่วนพื้นที่ที่ได้จัดไว้รองรับผู้ชุมนุมทางสภา

ถ้าหากตั้งจอให้ได้ก็จะทำให้
เพราะว่าหากมีความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้น
ก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ